มีเพลงใหม่มาแนะนำค่ะมีซิงเกิล

นะคะเขามีวงเป็นของตัวเองนะจ๊ะ

ไม่ใช่ซิงเกิลแรกอันนี้เป็นซิงเกิลที่ห้าแล้ว

งานนี้ก้าวไม่ได้เป็นนักร้องนำนะคะแต่ว่าเป็นมือกีต้าจ้ะบันเลงเพลงตามสไตล์

บอกว่าตัวเองทำอาชีพเป็นนักแสดงนะสวมบทบาทอย่างอื่นมาเยอะแล้ว
แต่พอมาทางดนตรี ไม่อยากจะหนีความเป็นตัวเองจริงประโยชน์แล้วก็
ดังหรือเปล่านี่ไม่รู้นะพี่แจ๊คแต่ขอแค่ใจเนี่ยมันชอบก็พอ
ขอให้ใจมันรักให้ได้ทำก็พอ
ส่วนงานละครที่ค้างนะคะก็มีอยู่สามเรื่องค่ะ
รวมไปถึงเข็มซ่อนปลายด้วยที่เล่นกับช่องเจ็ดนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องที่คนชอบแซวอ้าวเก้า เก้าเนี่ยกลัวแฟนหรือเปล่า

ถึงขนาดต้องไปโกนหนวดทิ้งเลยเพราะฝ่ายหญิงก็ไม่ชอบ

จริงแล้วผมดุนะครับ

เออนะแหมจริงหรือเปล่า

ที่ผมพูดผมไม่มีไม่มีอะไรจริงเลยครับผม

แต่ว่าช่วงว่างเขาก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน
เนี่ยค่ะก็ไปช่วยทำแพ็คคงแพ็คของช่วยโควิดเนาะ
ข้าวกล่องขนมนมเนยน้ำเนิ้ม
แล้วก็พาไปช่วยคนที่แบบว่าเดือดร้อนจากโควิด